แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศที่ห้าง Terminal ทเวนตี้วันที่โคราชกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
หลังจากที่เปิดให้บริการตามปกติวันนี้วันแรก
หลังจากเกิดเหตุการณ์อันโหดเยี่ยมนะคะ

คนเยอะมากเดี๋ยวพาไปร้านหนึ่งร้านเนี้ยคนเยอะเป็นพิเศษครับ
ที่คนเยอะเป็นพิเศษเพราะอะไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
เพราะว่าเขาฟรีด้วยนอกเหนือจากฟรีเขาบอกว่าเป็นการทำบุญนะคะ
ร้านนี้ค่ะเป็นพิซซ่าเขาเอาเตาถ่านนะ
เป็นพิซซ่าใช้เตาถ่านเขาเอาเตาถ่านไปเองเลย

ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นพิซซ่าเวียดนามค่ะ

แป้งก็จะกรอบ อยู่หน้าห้างนะคะ
วันนี้กินฟรีนะคะกินฟรีจนกว่าของหมด
คนเลยต่อคิวกันเยอะเลยค่ะ
เจ้าของร้านที่มาขายพิซซ่าเวียดนามก็คือนายจตุรงค์ชัยบังนะคะ
เขาปั่นจักรยานมาแล้วก็เอาเตาถ่านมา
ปิ้งพิซซ่าเวียดนามแจกจ่ายให้กับประชาชนตั้งแต่เช้า
ถึงบ่ายสามไม่พักเลยคุณภาคภูมิโอ้โห
ทำเองคนเดียวแบบนี้ค่ะนี่มีภาษาเวียดนามให้ดูด้วย
คุณจตุรงค์บอกว่าที่ตั้งใจมาเนี่ยนะคะก็คือ
นำแป้งพิซซ่าเวียดนามมาห้าร้อยชุดให้ทุกคนกินฟรี
อยากจะช่วยพี่น้องชาวโคราชให้อิ่มอร่อยแล้วก็ยิ้มได้
จะได้ลืมเรื่องราวฝันร้ายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันดับแรกเลยที่ตั้งใจมาทำพิซซ่าให้คนกินฟรีเนี่ยนะคะ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

แล้วก็เลือกที่จะทำขนมให้กินแทนที่จะเป็นการสมทบทุนร่วมบริจาค
เพราะว่าอยากเห็นรอยยิ้มเวลาทุกคนที่มายืนต่อแถว
มารับพิซซ่าของเขามันเห็นรอยยิ้มเห็นมิตรภาพตรงนี้สำคัญ
และอีกหนึ่งวัตถุประสงค์สำคัญที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้
อะค่ะ ใช่ อ๋อที่เสียชีวิตพร้อมกันเลยอะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใน Terminal ทเวนตี้วัน
ครอบครัวนี้เขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เขาไปกินพิซซ่าเวียดนามที่ร้านของนายจตุรงค์คนนี้
ซึ่งเขาต่อแถวยาวมาก เขาต่อแถวเป็นชั่วโมงค่ะ
แล้วเขาก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กค่ะ
คุณจตุรงค์เจ้าของร้านพิซซ่าบอกว่า
ไม่ได้รู้จักครอบครัวนี้เป็นการส่วนตัว

แต่ว่าครอบครัวนี้โพสต์เอาไว้ว่ารอคิวเป็นชั่วโมง ครับ

ก็คือมีโอกาสแค่มองเห็นหน้าตอนขายพิซซ่าให้มารู้อีกที
ว่าเกิดเหตุการณ์ที่เทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน
และครอบครัวนี้เสียชีวิต
นี่คือคือโพสต์ของครอบครัวนี้

ใช่ก่อนเสียชีวิตเขาไปซื้อพิซซ่าเนี่ยค่ะ

แล้วก็รำลึกถึงครอบครัวนี้พ่อแม่ลูกนะคะ
พิซซ่าเวียดนามก็มาร่วมออกจิตอาสาร่วมมาทำบุญนะครับ
เพื่อมอบส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับสามพ่อแม่ลูกนะครับ
ครอบครัวที่ เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ก็อยากจะทำบุญสาเหตุเนื่องจากว่าคุณแม่ครับคุณแม่ลูกแล้วก็คุณพ่อครับ
มีโอกาสได้ไปทำพิซซ่าเวียดนามร้านผมที่ผมไปออกบูธอยู่ที่งาน
แล้วก็ คุณแม่เขาได้ไปทานแล้วก็ถ่ายรูปของร้านผมลง
แล้วก็บอกว่าคิวที่หกสิบนานแค่ไหนก็รอครับ
อันนี้คือคำพูดของคุณแม่ที่โพสต์ไว้ที่หน้าเฟซบุ๊คครับ
ผมมีโอกาสได้ไปเปิดเจอหลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แล้วก็ได้ไปแสดงความเสียใจที่หน้าเฟซบุ๊กแล้วก็แชร์มาหน้าเฟซบุ๊คตัวเองครับ
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมอยากจะทำอะไรให้กับครอบครัวนี้
แล้วก็อยากจะทำอะไรให้กับวันเปิดห้างของ Terminal Twenty One โคราชที่นี่ในวันนี้ครับ
ก็เลยมีความตั้งใจว่าวันนี้จะมาแจกพิซซ่าเวียดนามเป็นสินค้าที่ผมทำจำหน่ายอยู่แล้ว
เป็นสินค้าที่พ่อแม่ลูกนั้นมีโอกาสได้ไปอุดหนุนผมในวันนั้น
จริงแล้วเสี้ยววินาทีทุกครั้งที่ผมขายให้ลูกค้าคาแรคเตอร์ผมก็จะไม่ได้มองหน้าลูกค้า
ลูกค้าก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมครับผมอันนี้คือคาแรคเตอร์ที่ผมจะต้องทำมันออกมา
แล้วก็ในวันนั้นที่คุณแม่ไปซื้อผมไม่ได้เห็นครับยอมรับว่าไม่ได้เห็น
มาเจออีกทีคือหลังจากที่โพสต์แล้วครับ
นี่ค่ะคุณจตุรงค์เขาบอกว่าเป็นคาแรคเตอร์ของร้านเขา
เขาจะแต่งตัวเป็นเวียดนามแบบนี้เลยแล้วก็ใส่หมวกแบบนี้คือปิดครึ่งหน้า
คือไม่มองหน้าใครคนซื้อก็ไม่มองคุยกับนักข่าวของเราก็ไม่ได้มองหน้า
นี่แหละค่ะอันนี้คือภาพแบบกำลังใจดีที่เป็นการมอบกำลังใจให้แก่กัน

แต่ว่าฟังที่พ่อค้านุ่มคนนี้เล่าให้ฟังแล้วเนี่ย
พูดตรงนะคุณเขียนมาสอน ถ้าไม่ติดว่านั่งอ่านข่าวอยู่เนี่ยผมร้องไห้นะ
คือมันทำให้เห็นว่าคนเราเนี่ยนะ ได้เจอเจอกันเนี่ย
มันไม่รู้นะว่าอีกกี่วันอาจจะจากกันก็ได้นะ ใช่ค่ะ

แล้วเขาต้องจากไปโดย โดยที่สามครอบครัวนี้พ่อแม่ลูกเขาไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลย
ต้องมาเป็นเหยื่อของความบ้าคลั่งของคนคนหนึ่ง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ แม่มันพูดไม่ถูกนะ
มันทั้งความเศร้า ความตื้นตันที่เห็นคนไทยไม่ทิ้งกันรักกันอะไรต่อกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะทั้งทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ครับ